ตอนนี้รู้ตัวผู้ตายแล้วนะคะเป็นชาวเมียนมาจริงจริงชื่อนายมินอองแต่ที่น่าตกใจคือเมื่อวานเนี่ย
สันนิษฐานว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นเพื่อนร่วมชาติประมาณสักสี่คน ครับ
พี่ติไปได้กล้องวงจรปิดมาไม่ใช่แค่สี่แต่เกือบสิบคนค่ะ เกือบสิบคนที่รุมทำร้ายผู้ตายนะคะ โอ้โห
คุณผู้ชมลองดูค่ะเราส่งคุณติกิติศักดิ์ลงพื้นที่นะคะ
เป็นร้านขายข้าวสารและของกินของใช้เมียนมาร์ค่ะเป็นห้องแถวชั้นเดียว
วงจรปิดตอนนี้ก่อนนี่ วงจรปิดค่อนข้างดีนะคะนี่คือตีห้าสี่สิบสองนาทีสองมิถุนายน
จะเห็นเลยว่าผู้ตายถูกรุมทำร้ายทั้งต่อยทั้งเตะแล้วก็ถูกอุ้มขึ้นรถแล้วพาออกไป
แล้วสุดท้ายเขาก็กลายเป็นศพค่ะพี่ติลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไปไล่ดูได้วงจรปิดตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจนถึงตอนเกิดเหตุเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าร้านตรงนี้เป็นร้านขายข้าวสารและของกินของใช้ชาวเมียนมา
ลักษณะเป็นห้องแถวชั้นเดียวค่ะไปดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ
หนึ่งมิถุนายนสามทุ่มยี่สิบนาที นายมินอองค่ะขับรถสีทองเข้ามาในตลาด
แล้วไปจอดหลังร้านขายข้าวสารแล้วเดินเข้าไปที่ประตูหลังร้าน
ขับรถเข้ามาแล้วเนี่ยเขาไปจอดตรงนู้นร้านอยู่มุมนู้นนะ
ครับแล้วเขาเดินเข้าไปจากนั้นเที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ
มีรถเก๋งสีดำขับเข้ามาในตลาดจอดที่ลานจอดรถ
แล้วก็จะเห็นผู้ชายใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวรองเท้าแตะลงมายืนอยู่ครู่นึง
นี่ลงมาแล้วเขาลงมายืนอยู่แป๊บนึง แล้วก็กลับขึ้นรถขับออกไป
เที่ยงคืนสามสิบห้านาทีค่ะ รถสีดำคันเดิมคันนี้กลับเข้ามาอีก
แล้วก็ดับเครื่องอยู่ริมกำแพงหลังรถของคนตาย อืม
วนไปแล้วเพราะคนตายจอดอยู่มุมซ้ายสุดใช่ไหมวนไปจอดดับเครื่องอยู่
เที่ยงคืนสี่สิบสามนาทีมีรถมาเติมค่ะกระบะสีบรอนมีหลังคานี่
ขับเข้ามาแล้วก็วนไปจอดใกล้ใกล้กับรถคนตายจอดอยู่ห้านาที
จากนั้นเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาทีกระบะคันเดิมค่ะ ขับออกมา
แล้วมีการกระพริบไฟหน้ารถเมื่อกี้เห็นไหมแว๊บประมาณ สองถึงสาม ที
เหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สีขาวขี่มาจอดฝั่งคนขับ
มาแล้วนี่เห็นไฟมอเตอร์ไซค์ไหม ขี่เข้ามาแล้ว อ่านี่ไง
เหมือนเขาคุยอะไรกันสักอย่างไม่รู้แล้วมอเตอร์ไซค์กับกระบะก็ขับออกไป
ตีสามสี่สิบนาทีค่ะกระบะคันเดิมวนกลับเข้ามาอีก
คราวนี้เข้ามาจอดแล้วก็ลงมาคุยกับผู้ชายอีกคนนึงพูดคุยอะไรกันสักอย่าง
ตีสี่ห้านาทีเก๋งสีดำขับมาจอดปากซอยทางเข้าตลาด
นี่ค่ะแล้วก็มีคนลงมา ตีห้าสองนาทีค่ะกระบะสีบรอนที่มีหลังคามาจอดที่ปากซอยทางเข้าตลาดเหมือนกัน
คนขับที่เป็นผู้ชายก็ลงมาพูดคุยกับคนรถเก๋งสีดำที่มาจอดก่อนหน้านี้ ตีห้าครึ่ง
กระบะสีบรอนและรถเก๋งวนกลับไปจอดที่ลานจอดตรงที่ผู้ตายอยู่อีกครั้งหนึ่ง ครับ
นี่เขาวนไปเวียนมาทั้งคืนเลยนะคะ ตีห้าสามสิบสองนาทีมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาอีกคันนึงค่ะ
นี่กระบะมาแล้วแล้วเดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์ตามมาอีกคันนึงนั่นมาแล้วนะคะ
แล้วจะเห็นกลุ่มคนที่มากับรถเก๋งรถกระบะลงมาจากรถแล้วเดินเข้าไปที่หลังร้าน
ที่นายมินอองผู้ตายเดินเข้าไปตั้งแต่ช่วงเย็นๆอะ นี่ค่ะ
ทุกคนลงมาหมดเลยแล้วเดินเข้าไป ตีห้าสี่สิบสองนาทีนี่คือวินาทีเห็นไหม
นี่นายมินอองถูกลากวิ่งหนีออกมาแล้วโดนรุมเนี่ยทั้งชกทั้งต่อยทั้งเตะ
เห็นสีขาวนั่นไหมคะโดนเอาหมวกกันน็อกฟาดเข้าไปที่หัวสองครั้งสามครั้งนะคะ
หลังจากนั้นก็โดนลากขึ้นรถเก๋งสีดำออกไป แล้วทั้งหมดก็ขับรถออกไป
มีคนขับรถของนายมินอองผู้ตายคันนั้นที่ถอยออกมาเนี่ยไปด้วยอืม
สามคันขับตามกันไปเรื่อยมินอองรถของมินอองที่เป็นคนอื่นขับแล้วนะ
นำขบวนตามด้วยรถคนร้ายสองคันคือเก๋งสีดำกับกระบะ
ขับออกจากถนนเศรษฐกิจที่อำเภอกระทุ่มแบน แล้วก็มุ่งหน้าไปที่บางจะเกรง
สมุทรสงคราม วงจรปิดจุดพบศพหกโมงสามสิบหกนาทีจำได้ไหมคะ
เมื่อวานที่เราบอกว่ามันมีรถสามคันขับเข้ามาในพื้นที่
ก็คือสามคันนี้แหละแล้วออกไปตอนหกโมงห้าสิบสองนาทีค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่ไปเชื่อมโยงกันกับภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ

เป็นการฆ่าจากในพื้นที่หนึ่งที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
แล้วเอาศพมาทิ้งไว้ที่บริเวณคลอง
ใกล้กันกับนาเกลือในพื้นที่บางจะเกรงจังหวัดสมุทรสงคราม

ล่าสุดทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นล่ามของเพื่อนคนตาย
ได้พูดคุยกับนายโจครับเป็นเจ้าของร้านที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือร้านที่ ตลาดแห่ง หนึ่งที่ กระทุ่มแบน สมุทรสาครนะ ครับ ล่าสุดเราไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเจ้า
บอกว่าสามทุ่มหนึ่งมิถุนายน
ผู้ตายขับรถมาเพื่อเล่นไพ่กับเจ้าของร้าน
แล้วก็เพื่อนผู้ชายรวมแล้วสี่คนเป็นชาวเมียนมาร์ทั้งหมด
พอเล่นไพ่กันเสร็จประมาณตีห้าครึ่งเข้าสู่วันที่สองมิถุนายน

เหลือแค่เจ้าของร้านแล้วก็ผู้ตายก็คือนายมินออง

เจ้าของร้านเขาไปล้างจานอยู่หลังร้านนะครับ
มันจะรุ่งเช้าแล้วไงเตรียมเปิดร้าน
จู่มีผู้ชายชะกันมากันประมาณ ห้าถึงหก คน

ขับเก๋งสีดำและกระบะมาจอดที่ด้านหลังร้าน
แล้วเดินเข้าไปหานายมินอองที่กำลังหลับปุ๋ยเลยครับ
โดยที่ไม่สนใจว่าเจ้าของร้านเขาจะห้ามจะปรามยังไงด้วย
กลุ่มคนก่อเหตุไปถึงเห็นมินอองหลับอยู่คือ

มินอองไม่มีโอกาสแม้แต่จะสู้เพราะกำลังง่วงและงัวเงียอยู่ครับ

แต่กลุ่มนั้นตะคอกกลับมาแล้วบอกเลยว่า
ไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ต้องยุ่ง

แล้วก็ลุมสกรรมตรงจุดนี้ก่อนพาขึ้นรถ
ฟังเพิ่มเติมจากล่ามของเพื่อนผู้ตายฮะ
เราไม่ แล้วก็ผู้ผู้รู้มาห้าหกคนอะ ใช่ผู้ก่อเหตุ ห้าหกคนก็มาตัวนี้ มาตัวนี้เดินเข้ามาเลย ผู้ก่อเหตุ
เจอเข้ามาแล้วก็อุ้มเขาเลย อุ้มแล้วก็เจ้าของร้านก็มา อุ้มเลย
เขาบอกว่าเขาพูดภาษาพม่าวะ
มึงอย่ายุ่งมันไม่เกี่ยวกับมึงอะไรอย่างนี้
รู้จักกับคนที่มาอุ้มไหมรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุบ้างไหม
ที่มาอุ้มหนอใช่ไหมเขาว่ามาเป็นมาเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่ามันเป็นเพื่อนกันยังไงเราก็ไม่รู้เป็นเพื่อนกันเขาแบบนี้
ล่ามของเพื่อนผู้ตายบอกอีกนะครับว่ามินอองเนี่ยเขาเป็นคนสนุกสนานนะ
เพื่อนยืนยันเหล้าก็ไม่ได้ดื่ม
มาทำงานรับจ้างอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละไม่มีครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
มินอองและเพื่อนก็ยังไปซื้อของกินที่ตลาดตามปกติเลย
ไม่มีอะไรผิดปกติแม้แต่นิดเดียว
แล้วไม่ได้มีการปรึกษาหรือว่าระบายปัญหาในใจด้วยนะครับ
ตำรวจเรียกตัวเจ้าของร้านคือนายโจมาให้ปากคำ
นายโจบอกว่ารู้จักกับมินอองมาประมาณปีหนึ่งแล้ว
มินอองเนี่ยมีอาชีพเป็นนายหน้าแรงงานต่างด้าว
เหมือนตัวของนายโจซึ่งเป็นเจ้าของร้านอยู่ในตลาด
คืนที่เกิดเรื่องเนี่ยเล่นไพ่อยู่
มินอองก็ไม่ได้บ่นไม่ได้พูดอะไรว่ามีปัญหาไปทะเลาะกับใคร
จนกระทั่งตอนที่มีคนร้ายบุกเข้ามาแล้วก็มาอุ้มมินอองออกไป
เขาไม่รู้หรอกครับว่าคนนั้นคือใครเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้าง
คุ้นหน้าเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรด้วย
แต่ยืนยันไม่ใช่ปัญหาจากวงไพ่เรื่องพนันแน่นอน
แต่จะเป็นเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับผลประโยชน์แรงงานต่างด้าว
หรือเปล่านั้น ไม่ทราบเจ้าตัวบอกแบบนี้ครับ

ว่าความสัมพันธ์จะเกี่ยวเนื่องกันตรงไหนยังไง พยายามถามต้นสายปลายเหตุ แต่เจ้าตัวไม่สะดวกไม่ตอบคำถามใดๆ รวมถึงพี่ติก็ถามไปด้วยครับ เอ๊ะมันเป็นเรื่องขัดแย้งเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวไหม เงียบยังไม่ได้คำตอบจากเธอนะครับ เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานเพิ่มเติมจุดเกิดเหตุ รวมถึงตรวจสอบวงจรปิดที่ร้าน แต่ยังไม่สามารถเอามาดูได้

ว่าน่าจะเข้าไปทางเมียนมานะครับ มั่นใจว่าจะตามตัวได้เร็วๆนี้ และปมเหตุสันนิษฐานเบื้องต้น ความขัดแย้งผลประโยชน์แรงงานต่างด้าว ตอนแรกบอกว่าน่าจะเป็นเมียนมาอย่างเดียว
อาจจะมีคนไทยไปเกี่ยวด้วย